เมื่อสักครู่นี้ที่มีการเห็นภาพ

ที่เป็นภาพเหมือนเด็กถ่ายรูปกันเอง

เป็นภาพที่น้องมงคลบุญเปี่ยม
อายุสิบสามปี

ไม่ใช่ภาพณปัจจุบันที่
ซิลเข้าไปเจอแล้วก็ถ่ายรูปมา

สภาพของน้องทั้งสิบสามคนเนี่ย

การนำภาพมาให้กับคุณพ่อคุณแม่ดู
เพื่อคลายคิดถึงก่อนหรือยังไงนั่นแหละค่ะอ่า

เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าด้วยสภาพของน้องที่อยู่ในถ้ำเนี่ย

เอามือถือดำน้ำเข้าไปในถ้ำได้

อีกสิบสามชีวิตนั้นปลอดภัย

และมีกำลังใจดีอยู่
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ท่านแจ้งเพิ่มเติมมานะครับ